อาจจะไม่ได้เห็นภาพการก่อเหตุแบบเต็มนะคะ

จะเป็นกู้ภัยค่ะหน่วยงานเดียวกัน
แต่อยู่คนละพื้นที่เขาทะเลาะกันคือเริ่มจากคุยกันคุยกัน
ไม่รู้เรื่องทะเลาะกันแล้วถึงขั้นต่อยกัน

นี่โดนต่อยร่วงลงไปเลย
มัดเดียวน็อกเลยนะฮะ นี่ค่ะ

จุดแรกเป็นจุดสอนอเพชรเกษม
คู่กรณีคือจุดภาษีเจริญ
เขาเถียงกันอยู่ในปั๊มน้ำมันถนนพุทธมนตรสายสองนะคะ
เท่าที่จับใจความได้ก็คือเป็นเรื่องของการรับผู้ป่วย
เหมือนกับว่าทีมงานเขามารับผู้ป่วยนอกเขตนะคะ

เถียงกันมันรุนแรงขึ้นถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน

มีคนโดนต่อยน็อกหงายลงไปเลยนะคะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องรีบมาช่วยแล้วภาพมันก็ตัดไป มันเกิดอะไรขึ้นคะกู้ภัยหน่วยงานเดียวกันทำไมถึง
กันแบบนี้ เมื่อช่วงเช้าใช่พี่บุ๊คทีมข่าวเลยไปถามคนเจ็บอะค่ะนายสนองหรือนายแดงนะคะเขาบอกว่ากำลังไปโรงพยาบาลไปเอาใบรับรองแพทย์
แล้วก็ไปสอนอเพชรเกษมจะแจ้งความ
มันมีกฎของมูลนิธิกฎของมูลนิธิ
บอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามวิ่งข้ามเขต

วันที่เกิดเหตุในพื้นที่เนี่ย
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามเคส
ก็เลยปล่อยให้กู้ภัยคู่กรณีไปช่วยคนเจ็บ
แต่ปรากฏว่าช่วยไปหมดเลย

นี่ค่ะปัญหามันอยู่ตรงนี้

คำว่าเคลียร์ใจนี่มันเป็นปัญหาทุกที
มาเคลียร์ใจกันจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่ะค่ะ

พบว่าอาสาสมัครกู้ภัยที่ต่อยนายสนองเนี่ย
ถูกให้ออกจากมูลนิธิไปแล้ว
อย่าทะเลาะกันเลยนะฮะเราทำงานเพื่อช่วยเหลือคนนะฮะ